นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
ระบุถึงกรณีที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตอบรับคำเชิญเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคพลังประชารัฐ
โดยบอกว่าไม่มีอะไรพลเอกประยุทธ์ถือเป็นแคนดิเดตคนหนึ่ง
ส่วนตัวไม่กังวลเพราะที่ผ่านมาประชาชนเห็นว่าอะไรเป็นอะไร
ทั้งนี้ส่วนตัวเคารพการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์
ส่วนที่พรรคไทยรักษาชาติเสนอชื่อบุคคลสำคัญเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้น
นายชัชชาติระบุว่าพักไหนจะเสนอใครเป็นเรื่องดีที่ประชาชนจะได้เลือก
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนโดยเฉพาะพลเอกประยุจันทร์โอชา
ตอบรับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีควรลงพื้นที่มาพบปะประชาชน
เพื่อจะได้เข้าใจจิตใจประชาชนมากยิ่งขึ้น